ไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนเรื่องนี้ค่ะ
คือมีคนโพสต์คลิปนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
แล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์ขับปัดซ้ายปัดขวา
ก็เตือนแต่ปรากฏว่ามอเตอร์ไซคันนี้หัวร้อนนะคะ
โต้ตอบกลับมาแล้วท้าทายให้เรียกตำรวจมาเคลียร์ด้วยค่ะ
เฮ้ยปาดผมหลายรอบแล้วอะพี่

มันอันตรายพี่ผมเบรกกระทันหันอะ

พี่เป็นอะไรเนี่ยผมถามจริง

กูมีปาดหน้ามึงเหรอ ก็เรื่องของมึง ไม่ได้ตำรวจมาเคลียร์กู ใช่พี่ เอ้า
ไม่ใช่มึง พี่ผม
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไง โอ้โห
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนท้องถนนเป็นการเผชิญหน้าเลยตัวต่อตัวนะคะ
แล้วก็เจ้าของคลิปเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ

เขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในกรุงเทพ
เจอมอเตอร์ไซคันนี้ปาดหน้าหลายครั้งเลย
ก็เลยต้องเตือนเพราะกลัวอันตราย
แต่คำตอบที่เขาได้รับก็อย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
พอตอบแบบนี้แบบไม่พอใจ
หลังจากนั้นก็ปาดซ้ายปาดขวาเหมือนแกล้งจะให้ชนนะคะ
สุดท้ายก็เลยลงเอยด้วยการมีปากเสียงกัน
มอเตอร์ไซค์ก็ตะโกนด่าเสียงลั่นถนนท้าให้เอาตำรวจมาเคลียร์

เขาก็พยายามพูดด้วยเหตุผลแบบใจเย็นสุด
เขาถึงขั้นบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่ใจเย็นได้ขนาดนี้

เขาโพสต์ภาพที่สถานีตำรวจแล้วก็ใบแจ้งความ

ไปแจ้งความที่สนยานวาแล้ว
แล้วก็บอกว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนบนความถูกต้อง
ขอให้คุณตำรวจทำเพื่อประชาชนด้วย
คือถ้าจบแบบนี้ก็ไม่มีเรื่องร้อนบนท้องถนน

เพราะว่าหลักฐานก็มีอยู่ก็ไม่เกิดการปะทะกันนะคะ